วันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองที่ธรรมเนียบรัฐบาลที่มีชาวนาท่านหนึ่งอะค่ะ
ไปที่ธรรมเนียบที่ประตูสี่นะคะแล้วก็ไปเอามีดเนี่ยจี้คอตัวเอง
บอกว่าอยากจะพบนายกรัฐมนตรีเพราะตัวเองเนี่ยเป็นหนี้นอกระบบ
หนี้ตั้งต้นเนี่ยแค่สองแสนไปไปมามาดอกเบี้ยเนี่ยสองล้านกว่าบาทรวมแล้วเนี่ยค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาช่วยเหลือในการเจรจากลายเกลี่ย

เดี๋ยวไปดูภาพที่เกิดเหตุกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ไม่มีใครเข้าไป นี่คือเมื่อแปดกุมภาพันธ์นะคะเมื่อวันจันทร์ประตูสี่ทำเนียบรัฐบาล

แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะไปคุยไปเกลี้ยกล่อมแล้วก็เนี่ยค่ะก็นำตัวดึงออกมาดึงมีดออกคือเพื่อความปลอดภัยนะคะ
คือนายประเสริฐบอกว่าเป็นหนี้เนี่ยกว่าสองล้านบาทนี่ค่ะ
ล่าสุดนะคะตำรวจสภ.ลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี นำตัวเจ้าหนี้ค่ะ
เจ้าหนี้ชื่อว่านายอุดมใจเอื้อเฟื้ออายุห้าสิบเก้าเจ้าหนี้ของนายประเสริฐเนี่ยนะคะ
หรือว่าคุณลุงชาวนาเนี่ยนะคะมาคุยที่โรงพักแล้วค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ได้นำหมายสารจังหวัดปฐุมธานีไปตรวจค้นบ้านของนายอุดมเจ้าหนี้ก่อนค่ะ
ที่อยู่ในตำบลคลองพระอุดมอำเภอลาดหลุมแก้วแล้วไปเจอเอกสารหนังสือสัญญากู้ยืมเงิน
สำเนาโฉนดที่ดินอาวุธปืนพกสั้นสองกระบอกแต่ปืนเขามีทะเบียน
ก็เชิญตัวมาเชิญตัวคุณลุงคุณลุงประเสริฐที่ไปร้องเรียนนะคะ
เรื่องของการกู้ยืมเงินแล้วดอกเบี้ยแพงมากเนี่ยนะ เชิญทั้งสองฝ่ายเลย
มาคุยกันนะคะ จากการพูดคุยเนี่ยก็มีคณะอนุกรรมการไกล่เกลี่ยประนอมหนี้
นอกระบบประจำจังหวัดปฐุมธานีช่วยเจรจา ตัวนายอุดมเจ้าหนี้เนี่ยบอกว่า
ก็ยอมรับว่าให้คุณลุงประเสริฐกู้ยืมเงินจริงนอกจากคุณลุงประเสริฐแล้ว
มีชาวบ้านอีกหลายคนที่มากู้เงินคิดดอกเบี้ยยอมรับว่าคิดดอกเบี้ยสูง
ครับแต่ว่าคุณลุงประเสริฐเนี่ยเหมือนกับไม่ได้จ่ายเงินที่กู้ยืมกันไป
ก็เลยเก็บดอกเบี้ยไปเรื่อยเรื่อยมันก็เลยกลายเป็นก้อนใหญ่ เจรจากันไปเจรจากันมา
ประมาณสามชั่วโมงกว่าได้ข้อยุติแบบนี้ค่ะเจ้าหนี้ยอมนะคุณผู้ชม
ลดหนี้จากเดิมเนี่ยที่ถึงขั้นฟ้องร้องต่อสารกัน
ล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ลดลงมาให้นะคะเหลือสามแสนพอค่ะ
เหลือสามแสนบาทแล้วก็ยอมให้ลูกหนี้ชดใช้ภายในระยะเวลาสองปี
มีเวลาให้ชดใช้ค่อยค่อยผ่อนจ่าย ทั้งคู่จับมือกันนะคะ
คุณลุงประเสริฐกับนายอุดมเจ้าหนี้นะคะก็ธนาคารออมสินมาช่วยเหลือ
ให้ลูกหนี้ยื่นหลักทรัพย์ขอกู้เงินเพื่อใช้หนี้ตามข้อตกลงนะคะ
ก็มีการยกมือไหว้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนี่จับไม้จับมือกันเรียบร้อยนะคะ
ระหว่างเจ้าหนี้ลูกหนี้ยกมือไหว้กันแบบนี้ค่ะ

ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
เช่นเรื่องของการคิดดอกเบี้ยโอ้โหสูงมากเนี่ยค่ะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งสองข้อหานะคะสำหรับนายอุดมเจ้าหนี้นะคะ

ข้อหาแรกก็คือเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด
สองก็คือประกอบธุรกิจสินเชื่อโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ